คือเมื่อวานนี้อยู่ลุงพลโผล่ในไลฟ์ไลฟ์หนึ่งนะฮะ

แล้วก็พูดหลายเรื่องเลยพูดเยอะเลย

บอกว่าที่จะมีหมายจับออกมาเนี่ย
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่ให้กำลังใจ
และให้ลุงพลต่อสู้ต่อไป
ลุงพลเอ่ยลอยบอกแบบนี้บอกไม่รู้
ที่แล้วเนี่ยไปสร้างเวรสร้างกรรมกับเขาเขานี่หมายถึงใครไม่รู้นะแต่ลุงพลพูดแบบนี้
หรือเราอาจจะเคยทำบุญร่วมชาติ

แต่ดันเก็บดอกไม้ที่ไม่หอมไม่หวาน
มันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้
จากนี้จากนี้ไปก็แล้วแต่ว่ามันจะเป็นอย่างไร

ภาพที่เห็นลุงพล ไลฟ์อยู่นะฮะเป็นคลิปขณะที่ลุงพลใส่เสื้อลายดอก
ก็มีการไลฟ์ประมาณสี่สิบนาทีนะคะ
อย่างที่บอกแล้วก็นอกจากนั้น
คือลุงพลเขาก็บอกด้วยบอกว่า
ขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจให้ลุงพลสู้ต่อ
สิ่งที่ลุงพลเจอมาเนี่ยลุงพลก็พูดนะ
บอกว่าบางคนไปออกรายการหาว่าเป็นคนสองซิม
หาว่าลุงเป็นคนสองซิมลุงบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน

แล้วก็ลุงก็บอกว่าวันนี้หนึ่งปีเต็มผ่านไป
ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้น

น่าจะเป็นไลฟ์สุดท้ายเมื่อคืนนี้
และหลังจากนั้นในช่วงดึกก็ไม่มีใครเจอลุงพลอีกเลย
จนกระทั่งมาเจออีกครั้งก็การเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
สิ่งที่ลุงพลพูดนะครับพูดไปวันนี้นะครับ
ที่ปลดปล่อยวันนี้นะครับ ก็เป็น เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ
ก็ดูต่อไปนะครับว่าเรื่องราวต่างมันจะเป็นยังไงนะครับ

มีโอกาสผ่านไปจะขออะไรนะครับ
ตั้งใจนะครับตั้งมั่นนะครับ

ซึ่งวันนี้นะครับ พรที่ลุงพลขอนะครับ
ว่าให้เรื่องทุกอย่างนะครับ มันผ่านไปด้วยดีนะครับ
ไม่ว่าใครจะพยายามนะครับสร้างเรื่องอะไรก็ตามนะครับ
นี่นะฮะก็ถือว่าเป็นคำพูดของลุงพลเมื่อคืนนี้
ที่ไลฟ์พูดคุยกับทางแฟนคลับนะครับ

ทีนี้ครับต้องไปดูทางครอบครัวของลุงพลนะฮะ
เพราะว่าทางครอบครัวลุงพลไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นพ่อแล้วก็เป็นพี่ชายเนี่ย
ก็ทราบว่าลุงพลถูกออกหมายจับ
ทีนี้ครับผู้เป็นแม่ก็คือนางพาวิพา เปิดเผยกับสื่อ
บอกว่าก็ทราบแล้วว่าตำรวจมุกดาหารมีการออกหมายจับลูกชาย
เรื่องคดีนั้นตนไม่ทราบอะไร
แต่สุดท้ายครับเรื่องทุกอย่างก็เป็นไปตามบุญตามกรรมของแต่ละคน
นี่เป็นคำให้สัมภาษณ์ของผู้เป็นแม่ของลุงพล
เมื่อเช้านี้ที่สื่อไปถาม
ตอนเช้าแม่ยังอยู่ที่สกลนครอยู่ที่บ้านที่สกลนคร
แล้วก็ผู้เป็นพ่อของลุงพลกับพี่ชายลุงพล
ก็เดินทางไปที่มุกดาหารบอกว่าจะไปที่บ้านของลุงพล
ให้กำลังใจลุงพลไปให้กำลังใจลูกชาย

ทีนี้ครับพี่ชายของลุงพลก็คือนายสมพรวิพา
พี่ชายบอกแบบนี้บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครทราบเรื่องรายละเอียดมากนัก
ทราบแค่ว่ามีการออกไหมจับลุงพลแล้วเท่านั้น
แล้วก็ญาติพี่น้องที่อยู่ทางนี้เนี่ยก็พยายามโทรศัพท์ติดต่อไปหาลุงพล
เพื่อที่จะสอบถามรายละเอียดแต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้
แล้วเบื้องต้นเนี่ยนะทุกคนก็อยากไปให้กำลังใจกับลุงพล
แล้วก็ป้าแตนส่วนเรื่องคดีความเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของทนายความ
ที่จะดำเนินการตามข้อกฎหมาย
ส่วนทางด้านพี่ชายลุงพลเนี่ยก็บอกนะคะบอกว่า
เป็นพี่ชายก็ยังคงเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของน้องชายนะคะ
เพราะว่าพี่ชายลุงพลบอกว่าก็ไม่เคยเห็นวี่แววนะ
ว่าน้องชายตัวเองจะกระทำผิดนะครับ
ทีนี้มันมีคนกลางนะคุณนะตาชาญหลาโพเป็นคุณตาของน้องชมพู่
แล้วก็เป็นพ่อของทั้งนางสาวิตรีแล้วก็ป้าแตนด้วยนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นคนกลางคนหนึ่งที่ลำบากใจเหลือเกินนะครับ
นายชาญหลาโพบอกว่ามันมีขบวนการชี้นำ
มั่นใจว่าลูกคือฝั่งไหนก็ตามก็เป็นลูกทั้งคู่
ท่านผู้การเนอะผู้การแต้มคือ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของนางสาวิตรีนั่นก็ลูก
ฝั่งป้าแตนที่มีลุงพลเป็นคู่เขยนั่นก็ลูกอีกคนหนึ่ง
ตาชาญบอกว่ามั่นใจลูกไม่ได้เป็นคนผิด
ใครผิดใครถูกศาลจะเป็นผู้พิจารณาเองนะครับ
แล้วก็ตาชาญเนี่ยโอ้โหยืนยันหนักแน่นเลยบอกว่า
เรารู้ร้อยทั้งร้อยเลยว่าตอนชมพู่หาย
ลุงพลป้าแตนเขาก็อยู่ที่สวนยางแม่ชมพู่เองก็อยู่ด้วยเหมือนกัน
ไทม์ไลน์ของลุงพลชัดเจน
ตามั่นใจว่าลุงพลไม่ใช่คนผิดแน่นอนมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
แต่ความมั่นใจของญาติเนี่ยมันสามารถเอาไปเป็นผลทางคดีได้ไหมฮะท่านผู้การแต้ม
ไม่ได้เลยครับมันต้องอยู่พยานหลักฐาน พยานแวดล้อมอะไรต่าง
ทุกคนเป็นญาติก็ต้องจิตใจก็ต้อง ก็ต้องเป็นห่วงญาติว่าว่างั้นเถอะครับ
แต่ว่า ไอ้ความห่วงใยเนี่ยมันจะไปขัด ต่อพยานหลักฐานนี่ไม่ได้
ก็ต้องยอมรับในเรื่องของพยานหลักฐานและข้อกฎหมาย

แต่ว่ามีคำหนึ่งที่ผมว่าหลายคนก็อาจจะคิดถึงคำนี้
เพราะว่าตาชาญพูดแบบนี้ครับบอกว่าอยากให้จับคนร้ายตัวจริงอย่าจับแพะ
แต่การออกหมายจับลุงพลมาก็ทำใจปล่อยให้เป็นไปตามขบวนการทางกฎหมาย
พูดถึงเรื่องแพ้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้
นักข่าวก็ถามผบตร เรื่องเกี่ยวกับการจับกลุ่มว่าเอ๊ะจับแพะหรือเปล่า
ลุงพลใช่คนผิดที่แท้จริงหรือเปล่า
กลับมาถามทางผู้การแต้มอีกสักครั้งหนึ่งนะครับถึงกรณีแบบนี้แพะไม่แพะยังไงฮะ คืออย่างนี้ฮะ
ประชาชนเนี่ยชอบเวลามีคดีอะไร เนิ่นนาน ใช่ไหมฮะก็จะมองพอจับได้ ครับ
จะมองว่าเอ๊ะเป็นแพ้หรือเปล่านะครับ
คนถูกจับเนี่ยจะต้องรับโทษ มากเลยนะ
หรอกที่ใครจะเอาชีวิตราชการเอาชีวิตตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงกับคำไปจับแพะมาหรือสร้างหลักฐานเท็จเนี่ย มันมันยากมาก ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเวลามีคดีเนี่ยประชาชนก็เกิดความสงสัยบางทีมาได้ทำงานตำรวจมาอาจจะไม่ได้ ค่อยชี้แจง ไม่ ทำอะไรต่างๆ ครับ
ซึ่งซึ่งตำรวจเขานั่นอยู่แล้วเขาทำต้องทำเรื่องความลับอยู่แล้วในการสืบสวนเนี่ยแต่นี้
พอพอตำรวจไม่ได้พูดหรือตำรวจพูดน้อย ก็กลายเป็นว่าเอ๊ะไม่มีความคืบหน้าแล้วพอเวลาตอนหลังมีการจับได้เอ๊ะแพ้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่หรอกครับครับ อ่าฮะ
ไม่ได้คลายข้อสงสัยทั้งหมดอะไรอย่างนี้
ยากมากที่จะโอ้โหใครจะกล้าจับแพ้ไม่ใช่ยาก
รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งด้วยไหมคะที่ที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่าตำรวจรู้ตัวอยู่แล้วแต่ตำรวจยังไม่พูดสื่อไปพยายามสอบถามท่านก็ยังไม่บอกยังไม่ปริปากเลย ครับ
ก็อย่างนี้ที่ท่านผบพูดอะถูกต้อง ที่ข่าวที่มีมาตลอดเนี่ยเป็นการวิเคราะห์หรือการเป็นการเล่นโซเชียลทั้งนั้นเลยคือเป็นกระแสทั้งนั้นเลย ครับ ครับ ครับ
เรายังไม่เคยได้ทางทางตำรวจนี่เขาออกมาพูดทำนู่นทำนี่เขาน้อยมากเขาไม่ได้พูดแต่นี้พอคนมันอินไปแล้วไง อินแต่ข่าวไปแล้วพอตำรวจมาพูดอะไรคนเลยไม่เชื่อทั้ง ทั้งครับ ครับ อ่าฮะ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจริงที่ท่านผบ.ครับพูดเนี่ยแต่มันเปิดเผยไม่ได้ผมถามว่าผมจะสืบสวนผมจะไปจับกุมคนอื่นผมจะพูดทำไมให้เขาหนีอะ ครับ
ผมจะทำหลักฐานนี่ถ้าเกิดผมไปพูดแล้วคนอื่นมาทำลายหลักฐานทำไง ดังนั้นตำรวจเขาพูดไม่ได้หรอก ใช่ไหมแต่นี่ไอการไม่พูดคนเลยสงสัยว่าเวลาพอจับอะไรได้แพ้หรือเปล่า มัน ค่ะ อ่า อ่าฮะ ครับ
ผมเนี่ยผมเป็นตำรวจมาผมจับมาไม่รู้เป็นพันๆคดีผมไม่เคยจับแพะเลย งั้น ผมก็โดนฟ้องตายเลย เออ นะครับเออ